ครับวันนี้ช่วงสายที่ผ่านมาเนี่ยนะครับคุณชูวิทย์กมลวิศิษฎ์อดีตนักการเมือง แล้วก็เป็นคนที่หลายคนให้ฉายาว่านักแฉเพื่อชาติ

เดินทางไปที่สนามบินสุวรรณภูมิครับเพื่อจะบินไปต่างประเทศรักษาอาการป่วยมะเร็งระยะสุดท้ายแล้วก็มีลูกสาวเนี่ยจะบินไปดูแลคุณพ่ออย่างใกล้ชิดด้วย
ดูบรรยากาศที่สนามบินเมื่อตอนช่วงสายที่ผ่านมากันหน่อยครับ
บรรยากาศเมื่อช่วงสายที่ผ่านมาวันนี้ครับ
เจ็ด พฤศจิกายนครับที่สนามบินสุวรรณภูมิ
คุณชูวิทย์กระมวลวิสิตครับอดีตนักการเมือง
เดินทางมาถึงสนามบินโดยที่นั่งวีลแชร์มาแบบ นี้นะครับ ค่ะ

จริงๆคุณชูวิทย์ยังพอมีแรงเดินไหวแต่ว่าอาจจะไม่ค่อยถนัดไม่ค่อยคล่องตัวนักก็เลยนั่งวีลแชร์จะสะดวกกว่า
มีลูกสาวครับคุณตะตระการตากมลวิสิทธิ์และครอบครัวเดินทางไปส่งที่สนามบิน
คุณชูวิทย์จะบินไปต่างประเทศ โดยมีลูกสาวคือคุณตะเนี่ยบินไปช่วยดูแลคุณพ่ออย่างใกล้ชิด
จะบินไปที่อังกฤษก่อนครับ หลังจากนั้นจะต่อเครื่องไปที่สกอตแลนด์นะครับ เพื่อเข้ารับการรักษาโรคมะเร็งตับระยะสุดท้าย
สังเกตจากสีหน้าสีตาคุณชูวิทย์ที่เห็นจากในคลิปเนี่ยนะฮะก็จะดู ผิดแผลกแตกต่างไปจากเดิมพอสมควรดูผ่ายผอมลงนะฮะค่ะ
ทางครอบครัวตัดสินใจว่านั่งรถเข็นแล้วก็ช่วยเข็นไปดีกว่าจะได้ไม่ต้องเหนื่อยมาก
เหตุผลที่เดินทางไปต่างประเทศอย่างที่บอกนะครับว่า
คุณชูวิทย์เคยเปรยเอาไว้บอกเอาไว้ก่อนหน้านี้แล้วว่า
จะไปรักษาตัวในช่วงบ้านปลายชีวิตที่ต่างแดน
ไปที่อังกฤษ แล้วก็สุดท้ายมีข้อมูลว่าจะไปต่อที่สกอตแลนด์ด้วย
เพราะว่าที่นั่นเนี่ยจะมีโรงพยาบาลที่ดูแลผู้ป่วยมะเร็งระยะสุดท้ายโดยเฉพาะ ค่ะ
และนอกจากนี้มีลูกเขยเป็นคุณหมออยู่ที่นั่นด้วยครับ
คุณชูวิทย์ยังไม่มีกำหนดกลับนะฮะก็จะเดินทางไปพักผ่อนรักษาตัวที่นั่นก่อน
หลังจากที่มีการเผยแพร่คลิปดังกล่าวออกไปนั้น
บรรดาแฟนคลับคุณชูวิทย์ต่างก็เข้ามาให้กำลังใจกันอย่างล้นหลามครับ
ขอให้ผ่านพ้นช่วงเวลานี้ไปได้ด้วยดี
นอกจากนี้มีแชทข้อความที่ทีมข่าวไทยรัฐทีวีของเราครับ
พี่เคี่ยววิมลวัน ทันทีที่รู้ข่าวรีบส่งข้อความไปคุยเลยฮะ
ทักไปหาคุณชูวิทย์ครับนี่แคปหน้าจอมาให้ดูเลย
หลังจากเมื่อเช้าพอจะทราบข่าว ส่งไปถามด้วยความรีบอะ ค่ะ อื
เฮียดูจริงคือจะทักว่าเฮียชูเฮียชูเดินทางปลอดภัยนะ
ตอนสิบโมงครึ่งครับ รอเฮียกลับมานะครับ
หลังจากนั้นมีข้อความตอบกลับมาบอกว่าลาแล้วนะเขี้ยว
ขอให้มีความสุขกับชีวิตทุกเวลานาที
พี่เคี่ยวพิมพ์ตอบกลับไปบอกว่าอยากไปส่ง
แต่รู้ว่าเฮียอยากให้ส่งทางนี้ก็คือทางแชททางออนไลน์มากกว่า
เพราะว่าส่วนใหญ่วันนี้มีแต่ครอบครัวเท่านั้นนะฮะ
ไว้เจอกันครับพี่เคี่ยวก็ปิดท้ายไว้แบบนี้
คุณชูวิทย์ตอบกลับมาบอกว่าขอบคุณสำหรับทุกอย่าง
พบกันครับ เป็นกำลังใจที่ส่งให้กับคุณชูวิทย์นะฮะ
เผยแพร่คลิปของคุณชูวิทย์ไปพักผ่อนที่ชายหาดบางแสนคลิปนี้ครับ
ที่จังหวัดชนบุรีเดินทางไปพร้อมกับรถบ้านที่อยู่ข้างหลังนั่นนะฮะ
แล้วก็มีน้องหมาคู่ใจอยู่ใกล้ๆด้วยครับตั้งโต๊ะตั้งเก้าอี้
อยู่ริมชายหาดเลยครับแล้วก็มีอาหารอยู่ในถุงอยู่ในถ้วย
แบบที่เห็นเนี่ยครับคนไปดูคลิปนี้เป็นล้านเลยครับพี่มิ้วคุณผู้ชมครับ
ลองดูบรรยากาศนั้นอีกครั้งฮะ สนใจ ก็จะคอยตามตะลุยตื้อเธอ ก็เธอมีบางสิ่งถูกใจ ชอบใครก็ไม่เหมือนชอบเธอ จริงเหรอ จริงหรือเปล่า ที่เขาลือว่าเธอเก๋าแท้ เนี่ยฮะบรรจงแกะถุงอาหารแล้ว

หลายคนรู้ข่าวสุดช็อกนี้เมื่อวันที่ สี่ สิงหาคมที่ผ่านมา
เพราะในวันนั้นคุณ ชูวิทย์แถลงข่าวยอมรับและประกาศ ด้วยตัวเอง ว่า ไม่ รู้จัก รับ ชอบช่วย
ป่วยเป็นมะเร็งตับระยะที่สามกำลังจะเข้าระยะที่สี่
แล้วหมอบอกว่าเหลือเวลาใช้ชีวิตได้อีกไม่ถึงแปดเดือน
แล้วก็ยืนยันว่าขอใช้ชีวิตเหมือนกับเป็นวันสุดท้าย
ระหว่างนั้นเนี่ยนะครับแม้ว่าคุณชูวิทย์จะเริ่มมีอาการป่วยแล้วก็เริ่มบอกให้คนได้ทราบแล้วก็ตาม
แต่คุณชูวิทย์ก็ยังคงมีภารกิจส่วนตัวเดินหน้าแถลงข่าวอย่างต่อเนื่อง
โดยอ้างว่านายกเศรษฐาทำนิติกรรมอำพรางเพื่อเลี่ยงภาษีจากการขายที่ดิน
แล้วก็เป็นประเด็นข่าวใหญ่อย่างต่อเนื่องในช่วงเวลานั้นนะครับ
ต่อมาครับ สิบแปด สิงหาคมก็ปรากฏภาพ ที่คุณชูวิทย์เนี่ยไปเดินทางพักผ่อนที่ต่างจังหวัด
ไปนั่งอยู่ริมทะเลนั่งอยู่ริมชายหาด
หลังจากนั้น ยี่สิบเอ็ด สิงหาคมที่ผ่านมาครับก็เป็นการแถลงข่าวครั้งสุดท้ายของคุณชูวิทย์
พร้อมกับบอกลาสังคมไทยที่จะออกมาพูดถึงเรื่องที่เกิดขึ้น
แล้วก็มีวลีเด็ดในวันนั้นว่าคุณจะไม่เห็นผมมาแฉใครอีก
จากนั้นครับคุณชูวิทย์ไม่ได้มีความเคลื่อนไหวใดๆอีกครับ
จนกระทั่งล่วงเข้าสู่เดือนพฤศจิกายนเจ็ดพฤศจิกาวันนี้
ช่วงสายที่ผ่านมาก็เป็นภาพที่เห็นบรรยากาศที่สนามบินสุวรรณภูมิ
เดินทางเพื่อจะเตรียมตัวบินไปต่างประเทศบินไปอังกฤษ
แล้วต่อไปที่สกอตแลนด์เพื่อรักษาอาการป่วย
เพจของคุณชูวิทย์กมลวิสิทธิ์ครับมีคนติดตามความเคลื่อนไหวเยอะมากๆ
ล่าสุดฮะเราลองเข้าไปตรวจสอบดูหน่อย
ก็ไม่ได้มีการเคลื่อนไหวโพสต์อะไรใดๆเพิ่มเติม ค่ะ
โพสต์ครั้งสุดท้ายคือเมื่อห้ากันยายน
เป็นการแชร์คลิปเก่าที่คุณชูวิทย์เคยให้สัมภาษณ์พิเศษ
ในรายการรายการหนึ่งเอาไว้นี่นะฮะก็คือโพสต์นี้
และก่อนหน้านั้นครับ ยี่สิบเอ็ด สิงหาคม
เป็นกำลังใจให้กับคุณชูวิทย์และครอบครัวครับ
ค่ะ คนส่งกำลังใจให้คุณชูวิทย์เยอะเลยนะคะ